เคลื่อนไหวการเมืองไฮโซลูกนัดมาตามนัดฮะโชว์ใบรับรองแพทย์ว่าตาบอดจริงๆ
เพราะมันทำแม่งทำแม่งกับใบรับรองแพทย์ออกได้ไงสามทุ่มฮะ
ไม่ใช่ภาษากฎหมาย แต่เป็นภาษาที่ผมพูดถ้าตาบอดมันจะได้จ่ายเงินล้าน วิธีการแก้ไขง่ายๆคือนอนนิ่งๆนิ่งๆเพื่อให้ดวงไปดวงตาฟื้นเลนตาฟื้น เท่านั้น ไม่ต้องทำอะไรมากเลย เนี่ยแผลอยู่ตรงนี้ มันโดนโดนแก้วตาที่ไหน ไม่โดนนะครับ แล้วไม่แหกตาอย่างนี้แล้วแสง แสงที่ออกทีวีอันตรายมาก
สศิระเจนจาคะอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอ
วีเหมือนมีข้อความส่งถึงท่านผ่านทาง
ไทยรัฐฮะเอาเรื่องนี้ก่อนทีละเรื่องคือสส.

รับรองแพทย์ที่ไฮโซลูกนัดไฮโซลูกนัดก็
คือธนัทนะฮะธนากิจอำนวยเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูว่าตาบอดใบข้อความของแพทย์ของ
ก็เลยไปถามคุณหมอพรทิพย์คุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนัน
บอกการวินิจฉัยโรคเขียนอย่างนี้ได้เหรอ?
คุณหญิงหมอก็ให้ทัศนะมานะว่ามันเออมันก็ทำแม่งทำแม่งเหมือนกัน
เนี่ยพอมันทำแม่งทำแม่งคุณหญิงหมอให้ทัศนะแบบนี้
คุณศิระเจนจาคะเลยบอกงั้นไม่จ่ายหรอกไอ้ล้านหนึ่งอะ
ที่ไฮโซลูกนัดอาจจะมาโชว์อยู่หน้ารัฐสภานะ
ไม่จ่ายเพราะว่าเหมือนมีความพยายามทำงานร่วมกัน

เขียนแบบนี้เหมือนตั้งใจจะเอาเงินหนึ่งล้านไม่จ่าย
ยืนยันแล้วนะสสศิระบอกแหกตาตัวเองได้
แต่ไม่สามารถแหกตาคนทั้งประเทศได้หรอก
ข้อความอย่างนี้มันประหลาดโดยสิ้นเชิง
ไฮโซลูกนัดไปตามนัดคือรัฐสภา
แต่คุณศิระไม่จ่ายไม่เป็นไร
เอาใบรับรองแพทย์มาให้ดูอีกทีมาจากไหนนะ

แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างตาไหนอะตาขวาไง
กระพริบตาได้เห็นไหมเหลือกขึ้นเหลือกลง
ใช่พี่เหลือกตาขึ้นเหลือกตาลงได้

เอามือฟาดโปะไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกสถานลูกตาแต่ประการใดนะฮะ

ใบรับรองแพทย์ของจริงตาบอดของจริง

ออกมาพูดถึงคุณศิระเจนจาคะสองเรื่อง

คือตาบอดกับเปลือกตามันคนละส่วนกัน
ดังนั้นเรื่องนี้คนตาบอดกระพริบตาได้เหลือกตาได้

เนสไลท์ไอ มันใช้คำว่าโคตรในใจ ถูกต้อง ทำได้ฮะ เขียนใบรับรองแพทย์แบบนี้ถูกต้องแล้วถ้าเขียนแบบนี้เรียกเงินคุณศิระถามนะเขียนแบบนี้เรียกเงิน อ่า อา อ้าว อ่า
โปรไฟล์หมอมาเป็นกระตั๊กเลยฮะ

ท่านที่เขียนใบรับรองแพทย์ให้กับไฮโซลูกนัท
ชื่อว่าแพทย์หญิงณธมนต์ศรีสำราญ
ท่านคือจักษุแพทย์ดวงตา
จากสู่แพทย์โรงพยาบาลพญาไทยหนึ่ง
วุฒิการศึกษาปริญญาตรีแพทยศาสตร์บัณฑิตของจุฬานะ
นี่หมอจุฬานี่หน่วยงานเดียวอีกหน่วยงานหนึ่ง
ประวัติของคุณหมอทัศนัทมนต์เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหิน
เพราะฉะนั้นมีความชำนาญด้านลูกดวงตามาก
อีกหน่วยงานหนึ่งศูนย์รักษาตาท็อปเจริญ
ก็เอาประวัติของคุณหมอนัทธมนต์เอามาโชว์ให้เหมือนกัน
เขาคือหมอตาของจริงและเขาจะเอาชีวิตทั้งชีวิตที่เหลือเนี่ย
มาทิ้งให้กับอะไรนะไฮโซลูกนัดเขียนปลอมเหรอ
ไม่มีทางเป็นไปได้จากนั้นมาคราวนี้
คนในโลกโซเชียลมีเดียเห็นโปรไฟล์แบบนี้
มันใช้คำว่าโคตรในใจตรงฮะตรงสาขาไม่ใช่หมอผ่าศพ
ดังนั้นเขาไปรักษาดวงตาใบรับรองแพทย์เขาก็จะออกมาจากดวงตาน่ะ
เขาก็ยืนยันแบบนี้หมอตาให้ความเห็นเรื่องดวงตา

ไม่เกี่ยวกับหมอผ่าศพไม่ได้ขอใบชนะสูตรพลิกศพ
ถ้าหากชนสูตรพลิกศพไปหาหมอที่ที่คุณศิระพูดเรื่องนี้เข้าใจ

โอ้โหร้อนเลยอะร้อนละอุเลยถึงไม่ได้บอกไงสสศิระอย่าเพิ่งไปจากหน้าจอทีวี
แม้แต่ทนายรณรงค์แก้วเพชรท่านก็ออกมาแสดงความเห็นว่า
เฮ้ยจะเอาอะไรมากกว่านี้อีกเหรอ
ถ้าเอามากกว่านี้หมอตาให้ความเห็นมากกว่านี้มันให้ไม่ได้แล้ว
ก็เขาตาบอดก็บอกว่าตาบอด
ใบรับรองแพทย์จะไปบอกอย่างอื่นได้ยังไง

สำหรับไฮโซลูกนัดนะครับ
แต่ก็จะนัดกันใหม่ประมาณปลายเดือนนี้นะ

เดี๋ยวจะมาเจอกับศิระสสศิระเจนจาคะอีกสักรอบหนึ่ง